เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเหมือนกัน
คุณผู้ชมปกติเวลาเราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ค่ะ

แต่จริงลูกหนี้เจ้าหนี้คู่นี้ความสัมพันธ์ดีนะ

จ่ายตรงทุกงวดไม่มีเลสเลย
จนกระทั่งเมื่อวันจันทร์อุตส่าห์ไปติดต่อเจ้าหนี้นะ
บอกว่าเฮียเดี๋ยวจะขอจ่ายให้หมดเลยปิดเลย
สองหมื่นปิดเลยแต่ปรากฏว่าคนเป็นเจ้าหนี้ยอมลดให้ด้วย

ลดเงินต้นให้ด้วยแต่ว่าลูกหนี้เปลี่ยนใจครับ
แล้ววันรุ่งขึ้นเขามาหาเจ้าหนี้อีกทีหนึ่ง

ลูกศรเขียวนั่นคือเจ้าหนี้ ป๋าสาก
ป๋าศาสตร์นี่เป็นโอ้โหเจ้าพ่อเงินกู้รายใหญ่ที่ลำปาง
นี่คือตอนที่ดอมโปรยมาเนี่ยเหมือนจะดี

ไม่น่าจะมีอะไรเลยนะ ใช่ คนก่อเหตุชื่อต๋อง
อย่างที่บอกตองเนี่ยเป็นลูกหนี้ชั้นยอด
ก่อนหน้านี้จ่ายตรงทุกงวดไม่มีเลท

นี่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ประมาณบ่ายสองของวันอังคาร

เข้ามาหาปราศาสตร์เจ้าพ่อเงินกู้

นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะต่องก็เอาค้อนเหล็กเนี่ย

ปราศาสตร์ผู้ตายเนี่ยไปด้วยครับ

ที่ต๋องมันเอาไปเกือบล้านบาท ค่ะ

เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้

ไปเจอร่างของ
ปราศาสตร์หรือว่าชื่อจริงคืออนันตสิน
ออกธัญกิจอายุหกสิบสามปีครับ

เสียชีวิตในสภาพแบบคว่ำหน้าคุณผู้ชม

แล้วก็มีแผลโดนตีด้วยของแข็งที่ไทยทอย

ต่องคนก่อเหตุชื่อจริงคือนายจรรย์
เตชะตามีครับหลบหนีไปแล้วค่ะ

อีกครั้งหนึ่งก็ไปเจอกับครอบครัว
ของป๋าศาสตร์ ป๋าเอ่อ
ครอบครัวเขาก็นิมนต์พระสงฆ์มาสี่รูปนะ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านจุดเกิดเหตุครับ

บนหัวกระดาษเนี่ยเขียนลงวันที่

เนี่ยเพิ่งจะจ่ายดอกเบี้ยห้าร้อยบาท

คุณน้อยอายุห้าสิบเล่าให้ฟังว่า

มากู้เงินสามีฉันสองหมื่น

เมื่อวันจันทร์ต่องก็เพิ่งมามาหาสามีฉันเนี่ย
แต่จู่ต่องเปลี่ยนใจเว้ย ต่องคนเป็นลูกหนี้เปลี่ยนใจบอก
ป๊าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ปิดดีกว่าขอผ่อนต่อดีกว่า
จนวันถัดมาวันอังคารครับวันเกิดเหตุ

สามีฉันอยู่บ้านลำพัง

ตกค่ำสองทุ่มขายของเสร็จกลับมาบ้าน

มาฟังภรรยาของในต่องคนก่อเหตุบ้าง

ภรรยาของต่องบอกว่าต่องสามีฉันเป็นคนดี
ตั้งใจทำมาหากินพูดเพราะด้วยตั้งแต่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี้ยวมาแปดปีนะ
สามีก็มาช่วยงานฉันตลอด ปัญหาหนี้สินไม่เคยมี อืม
แต่เรื่องเงินกู้เนี่ยเออฉันก็เพิ่งรู้นะเนี่ยนักข่าว
ฉันก็เพิ่งรู้ว่าสามีไปกู้เงินมา จริงอะผัวเมียกันไม่เคยรู้เลยเหรอ
ไม่รู้ เลยพี่เบิร์ตตัวภรรยาไม่เคยรู้เลย เออ นอนข้างกันไม่เคยบอกเลยเหรอ อ๋อ
ไม่แน่ใจนะต๋องอาจจะไม่เคยเล่าให้ฟังก็ได้ ครับครับ
เย็นวันเกิดเหตุเนี่ยยังนั่งกินข้าวอยู่กับผัวอยู่เลยเนี่ย
แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระโอ้โหเป็นคนธรรมธรรโม
เข้านอนตามปกติไม่มีพิรุธอะไรเลยแต่สักพักผัวฉันเนี่ยหายออกจากบ้าน
ไปกระทั่งตำรวจมาถึงบ้านมาบอกฉันว่า เออคุณคุณ
คาดว่าสามีอาจจะติดหนี้พนันออนไลน์ ก็เลยไปกู้เงินนอกระบบ

แต่ตัวเธอซึ่งเป็นภรรยาก็อยากให้สามี

ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดอย่างลูกผู้ชายครับ
แต่ก็มีนะเคยอ่านข่าวอยู่นะบางทีนะ
ก็เป็นเหตุผลส่วนตัว

ก็มีปัญหาอย่างที่นะครับคุณผู้ชมได้ชมข่าวไป